เพราะว่าที่ประกาศออกมาก็เน้นย้ำกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ปิดสถานบันเทิงในพื้นที่ สาม เขต หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่งก็
สถานบันเทิงก็ รวมถึงผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดครับครับ
จะปิด สิบสี่ วันเริ่มตั้งแต่เมื่อคืนเลย
เมษายาวไปจนถึง สิบเก้า เมษานะคะ
แต่ละจังหวัดเขาอาจจะมีคำสั่งที่เด็ดขาด
จากทางผู้ว่าเพราะผู้ว่าถือว่าเป็นประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติด

แล้วก็ของกรุงเทพประกาศออกมาก่อนเลยนะครับ
ดังนั้นทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบ
เมื่อคืนนี้ เป็นคืนแรกที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของกรุงเทพมหานครนี่ค่ะ

นี่พอประกาศออกมาแล้วก็มีผลบังคับใช้ทันที
ผู้สื่อข่าวของเราก็ตระเวนดูบรรยากาศที่สถานบันเทิง

เมื่อคืนนี้เนี่ยพอประกาศออกมาแล้วถึงแม้ว่ามัน

ก็พบว่าบรรยากาศของสถานบันเทิงต่าง
เงียบเหงาลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลย
ดูสิคะนี่นักข่าวของเราขับรถดูเนี่ยนะ
ความจริงก็น่าจะพอเห็นนักท่องเที่ยวบ้าง
แต่ว่าบรรยากาศแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่ะ

เพราะว่าถ้ามีหรือว่าปล่อยให้เที่ยวกัน
ถือว่าผิดคำสั่งของกรุงเทพมหานครนะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชม
ผู้ประกอบการสถานบันเทิงที่อยู่นอกเขตคำสั่งปิดชั่วคราว
อย่างในเขตคณะยาวเนี่ยนะคะเขาก็มีความกังวลว่า
ถึงแม้ว่าเขตเขาไม่ได้มีคำสั่งให้ปิด
แต่จะได้รับผลกระทบจากมาตรการในในอนาคตไหม
เพราะว่าเวลาเกิดการแพร่ระบาดในสถานบันเทิงเนี่ย
นักเที่ยวกลางคืนเขาก็จะไม่มั่นใจเกี่ยวกับพวกมาตรการต่าง
ไม่ว่าจะเขตไหนก็ตามมันจะเกิดความรู้สึกว่า
พอเป็นแบบนี้แล้วไม่เที่ยวเลยดีกว่า

แต่ว่าเบื้องต้นต้องย้ำคำสั่งเลยนะครับ
เขตคลองเตยให้ปิดสารบันเทิง เจ็ดสิบห้า แห่งนะครับ
วัฒนา แปดสิบเอ็ด แห่ง แล้วก็เขตบางแค สี่สิบ แห่ง

ทางเขตคลองเตยแถวทองหล่อเอกมัยนะฮะ
ส่วนอันนี้ที่ยังเปิดได้เพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่
ที่ไม่ได้ประกาศสั่งปิดก็คือเขตคันนายาวนะครับ
ทีนี้ก็มีตอนนี้ต้องไปเช็คไทม์ไลน์ของแต่ละคนเยอะเลยนะคุณนะ
ทั้งคนที่ไปเที่ยวทั้งดาราทั้งศิลปินอะไรเนี่ย

ใช่ค่ะว่าจะใครไปที่ไหนยังไงมาบ้าง
คุณผู้ชมก่อนหน้าเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็เพิ่งบอกไปนะ
สถานบันเทิงแต่ละแห่งย่านทองหล่อเอกมัย

ทีนี้คุณผู้ชมมี มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
มีการโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งเพื่อนว่าติดเชื้อโควิด
โดยระบุนะคะบอกว่าตอนนี้ผลออกมาแล้วนะคะ

ใครที่อยู่ใกล้หรือสัมผัสฟ้ารีบไปตรวจนะคะ
เพื่อที่จะได้รักษาให้หายไวต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ

บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้
อาจจะตอบได้ไม่ครบทุกคนต้องขอโทษนะตรงนี้ด้วย
ซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอไปไหนมาบ้าง
รวมถึงบอกด้วยว่าอาการของเธอเป็นยังไงนะคะ
ใช่นะครับทีนี้ฮะก็ต้องดูนะครับ
ว่าจากคลัสเตอร์สารบันเทิงทองหล่อ
มันกระจายไปที่จังหวัดอื่นด้วยหรือไม่
กระจายนะคุณนะเพราะว่านักเที่ยว
เขาก็เดินทางไปจังหวัดต่างด้วยนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของการเตือนนะครับ
ว่าจำนวนผู้ป่วยจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อและรัชดานะครับ
กระจายไปอยู่ในจังหวัดไหนบ้างนะครับ

คือสมุทรปราการสะแก้วชนบุรีปฐุมธานีนนทบุรี

เพราะว่ามีผู้ที่มีประวัติไปสารบันเทิงย่านทองหล่อ
เดินทางไปแต่ละจังหวัดนั้น
แล้วก็แต่ละจังหวัดนั้นก็มีการพบผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ
ก็สืบสวนไทม์ไลน์สืบสวนประวัติ
พบว่าก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะหลังจากที่ไปเที่ยวสารบันเทิงนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับมีผู้ป่วยในสองจังหวัด

พบประวัติว่าไปสารบันเทิงย่านรัชดาด้วย
ทีนี้แต่ละจังหวัดเขาแถลงออกมาเลยนะคุณนะ
เมื่อวานเชียงใหม่ก็แถลงออกมาเลยบอกว่าโอ้โหตอนนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด
สารบันเทิงที่กรุงเทพเดินทางมาที่เชียงใหม่
สารบันเทิงที่เชียงใหม่ของเราจะเอายังไงกันต่อ
ก็ต้องเข้มมาตรการด้วยนะครับ
นี่คือเรื่องของคลัสเตอร์สถานบันเทิงนะครับ
ทีนี้ครับคุณหมอยงผู้วันหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
คุณหมอยงออกมาโพสต์ข้อความแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะ

กลัวมันจะเป็นการระบาดระลอกใหม่ระลอกสองของรอบใหม่ปีนี้

การระบาดระลอกสองของรอบใหม่
เพราะการระบาดเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเราเรียกว่าการระบาดระลอกใหม่ใช่ไหม

ทีนี้พอมาระบาดตอนนี้เมษาก็เรียกว่าเป็นการระบาดระลอกสองของรอบใหม่
ส่วนบางคนก็บอกว่าบอกไปเลยเถอะว่าเป็นการระบาดระลอกสาม

แต่คุณหมอยงใช้คำนี้การประบาดระลอกสองของรอบใหม่ปีนี้
เกิดขึ้นจากได้บทเรียนเดิมนะคุณเหมือนบทเรียนเดิมเลย
คือเกิดจากสารบันเทิงที่ทองหล่อเหมือนกับปีที่แล้วเป๊ะเลย
ผู้ป่วยจะขึ้นเป็นหลักร้อยอย่างรวดเร็ว
ปีนี้เราจะเห็นตัวเลขขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะเราผ่อนคลายกันมากเกินไป

เทศกาลสงกรานนี้ซึ่งจะมีการหยุดยาว
และมีการเคลื่อนย้ายของประชาชนจำนวนมาก
ประกอบกับมีการดื่มฉลองสังสรรค์กันมากมาย
จะเป็นแหล่งในการแพร่กระจายโรคได้อย่างรวดเร็ว
ดังนั้นขอให้เตรียมรับมือไว้ได้เลย
ว่ายอดผู้ป่วยต่อไปเป็นหลักร้อยแน่นอน
หมอยงยังระบุด้วยนะครับว่า
มาตรการในการป้องกันในช่วงสงกรานนี้
สำหรับประเทศไทยยังน่าเป็นห่วงมากครับ
โอกาสที่จะมีการประบาดเป็นระลอกสามระลอกสี่ในปีนี้
แล้วก็อาจจะระบาดเป็นกลุ่มก้อนในที่ต่างๆทั่วประเทศ
มีความเป็นไปได้ถ้าหมอยงบอกแบบนี้
ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันนะฮะ
นี่คือหมอยงโพสต์เราก็ต้องฟังหน่อยนะคุณนะ

คือเมื่อเช้าเนี่ยจริงนักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์นะ
ไปสัมภาษณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือคุณอนุทินเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะ
หลายคนก็รออยู่ไงว่าสงกรานนี้เราจะต้องทำตัวยังไง
สงกรานนี้จะมีมาตรการอะไรที่มันจะออกมาก่อนหน้านี้ไหม
ทีนี้นายอนุทินบอกว่าสงกรานนี้
สงกรานจริงมันคือประเพณีที่ให้ทุกคนกลับไป
ได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา

ขอพรไม่ให้กลับไปดื่มเหล้า

เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะคะ

จะต้องไม่ไปอยู่ในที่ที่มีคนอยู่เยอะ
ส่วนเรื่องของการปรับสีของพื้นที่
ที่ทางสบคชุดใหญ่จะมีการพิจารณาเนี่ย
ทางด้านคุณอนุทินก็บอกว่าเป็นการควบคุม
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนส่วนใหญ่
แต่ว่าทุกคนก็ยังสามารถเดินทางได้
แต่จะต้องปฏิบัติตัวภายใต้มาตรการที่กำหนด
เดี๋ยวฟังคุณอนุทินที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้หน่อยค่ะ
ครับ ถ้าคนกรุงเทพหรือคนในประกาศพื้นที่สีแดงเดินทางไปที่ไหนก็ไม่ถึงกับว่าต้องกักตัว สิบสี่วันอะไรอย่างนี้เนาะ อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีเรากักตัวเฉพาะคนที่ติดเชื้อ กักตัวเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงเลย จะสงกรานต์แล้วทุกอย่างมันก็คลายล็อกแล้ว ช่วยกันดีว่าอย่าเพิ่งรักสนุกจน
เกินไปไง ใช่ไหมเรา เรา เราก็เห็นว่ามันมาจากตรงไหน

พอไหวปรากฏว่าหลังเนี่ยไม้คนเล่าเนี่ยยังทำให้ติดโควิดได้เลย
นะต่อให้เราแยกแก้วแยกขวด

ติดหมดมี เราเราจะไม่ตื่นตัวก็ไม่ได้นะ

แบบนี้เนี่ยอย่างนี้ต้องถือว่าไม่ได้แล้ว

เราก็ต้องดูไปข้างหน้าการประชุมสอบคอพรุ่งนี้
เมษายนว่าจะมีการปรับสีพื้นที่หรือเปล่านะฮะ
ถ้าปรับสีพื้นที่สิ่งที่มันกระทบโดยตรง
ก็คือเรื่องของเวลาเปิดปิดของร้านอาหาร
กับการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ในร้านอาหารที่เป็นพื้นที่อะไรต่างก็ว่ากันไป
ต้องดูตรงนี้นะสำคัญเลยในช่วงของเทศกาลสงการและการสังสรรค